นี่เป็นสถานีรถไฟแห่งใหม่ของไทย

เป็นข่าวตอนนี้ขึ้นมาก็คือ เปลี่ยนป้ายครับ เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนชื่อ ครับ
นะฮะซึ่งตรงตรงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนป้าย ผมว่าไม่ได้ไม่ได้มีใครติดใจเลย
ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นครับผมแต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือสามสิบ
สามล้าน และวิธีการหลังจากที่รฟทออกมา ราคาครับวิธีการราคา
ชี้แจงครับเอาเราเอาเรื่องวิธีการก่อนก็แล้วกันนะอย่าง
อย่างเมื่อวานทางสาภาพผมขอเรียนถามทางสาภาพก่อนนะฮะ
คุณประพัฒน์ทางสาภาพคุณสลาวุฒิไปยื่นเรื่องเนี่ยตรงนี้เรา
เราติดใจตรงไหนฮะ ก็จากประเด็นที่มีข่าวทางสื่อสังคมนะครับ
ในเรื่องของการประมูลการมีผู้รับจ้างในการทำป้ายสถานีกลางบางซื่อนะครับ
ในราคา สามสิบสาม ล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้สหภาพก็ได้สงสัยว่า

ก็ไปค้นหาข้อมูลนะครับในเว็บไซต์ของการรถไฟ
ก็ปรากฏว่ามีการออกคำสั่งในเรื่องของการ ทำการจ้างนะครับ
โดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับซึ่งนี่ก็ตั้งความสงสัยว่าในเรื่องของการเปลี่ยนป้ายชื่อเนี่ย
ซึ่งได้รับพระราชทานตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับทีนี้ในเหตุที่จะต้องใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ย
เท่าที่ทราบในเรื่องของการกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็ต้องมีการในกระบวนการในการเอ่
ประกาศเชิญชวนหรือการคัดเลือกนะครับจนวิธีสุดท้ายเนี่ย
ในเรื่องของเฉพาะเจาะจงเนี่ยต้องเป็นความจำเป็นเร่งด่วนหรือว่า
มีเหตุโดยเฉพาะที่จะใช้วิธีนี้นะครับแต่ก็เกิดความสงสัยว่า
พอมีใช้วิธีเฉพาะเจาะจงแล้วเนี่ยแล้วราคามาปรากฏที่สามสิบสามล้านอย่างเงี้ย
ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมราคามันสูงไปไหมมีคู่เทียบมีการดำเนินการ
ตามขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ วิธีการเฉพาะเจาะจง ครับ
เป็นยังไงฮะท่านประพันธ์อดีตผู้ว่ารฟท อันนี้ผมเข้าใจว่าเป็น
กฎหมายใหม่นะฮะเพราะมีการแก้เมื่อปี หกสิบ ใช่ไหมครับ
ตอนคุณ เพราะเมื่อก่อนไม่มีครับเขาจะใช้วิธีพิเศษ
คุณประพัฒน์อยู่ปีปีไหนนะ ผมอยู่ถึงปีห้าเจ็ดฮะ
ตอนยึดอำนาจ ซึ่งซึ่งยังไม่มีวิธีเฉพาะเจาะ
หรือคนธรรมดาทั่วไปฟังเนี่ยก็หมายความว่านะน่าจะสื่อถึงการที่แบบ
สามารถที่จะไปชี้เอาใครก็ได้นะฮะมันเป็นอย่างนั้น ซึ่งในทางปฏิบัติ
รู้สึกที่เขาทำก็คล้ายอย่างนั้นนะครับว่าจะชี้ว่าใครก็ได้
ตรงนี้มันมีคำถามว่าผมเชื่อนะครับว่าการออกกฎหมาย
ด้วยการออกระเบียบข้อบังคับทั้งหลายของทางหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับ
เขาไม่ออกอะไรที่เป็นปลายเปิดแบบนั้นน่าจะต้องมีกระบวนการอะไรบางอย่าง
เพื่อให้มั่นใจว่า มันมีการดำเนินการที่โปร่งใส
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการพูดว่ามีการบอกกันว่านะฮะว่า
คณะกรรมการเนี่ยนะครับคณะกรรมการที่จะไปจัดจ้างเนี่ยครับ
มีการสอบถามบริษัทใช่ไหมฮะสามราย คำถามว่าแล้วที่คุณไปสอบถามเนี่ย ครับ
สอบถามเขาด้วยวิธีไหนมีหลักฐานไหมครับแล้วก็มีเอกสารไหมครับ
ว่าเขาตอบมาเท่าไหร่อย่างไร อืม แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าดูตามเอกสารที่มีการ
เผยแพร่ออกมาทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับไอ้ที่เผยแพร่มาเนี่ย
ผมว่ามันไม่เพียงพอที่จะบอกได้นะครับว่าให้ผู้เสนอราคาเนี่ย
เสนอราคาที่ที่ถูกต้องได้เพราะว่าอะไรครับ
มันมีแต่หัวข้อมันไม่มีรายละเอียดเลยนะครับมันเช่นงานสถาปัตยกรรมเนี่ย ครับ
มันคืออะไรครับนะฮะแต่เป็นวงเงินที่สูงที่สุดคือ ยี่สิบสี่ ล้านใช่ไหมครับ
งานสถาปัตยกรรมแต่ทำอะไรครับไม่มีมันเขียนแค่เนี้ย
ต้องถามว่าคนที่จะเสนอราคาเนี่ยเขาต้องรู้นะครับเขาต้องทำอะไร
ครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นอะไรที่ ที่อย่างที่นะครับคือเผอิญนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยจริงแล้วทางผู้บริหารนะฮะผู้บริหารระดับสูงเนี่ย
ควรต้องเป็นผู้ชี้แจงเอง เอ่อให้ทางประชาสัมพันธ์ออกมาชี้แจงทาง
เป็นข่าวแล้วก็ปล่อยออกไปเนี่ยนะครับ แล้วมันสอบถามอะไรก็ไม่ได้เนี่ย
บางทีเขียนมาแล้วเนี่ยยิ่งพอยิ่งอ่านยิ่งยิ่งงงว่า
ตกลงวิธีไหนกันแน่แล้วมันใช้อะไรกันแล้วมันทำกันยังไง
ครับผมมองว่านี่คือข้อเสียนะครับแล้วเรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยถ้าถามผมนะฮะ
ฐานะที่เป็นผู้บริหารมาหลายหน่วยงานนะฮะ เรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลย
ถ้ามีการนะฮะตั้งแต่วันที่มีข่าววันแรกเนี่ยตั้งโต๊ะชี้แจง
ให้สื่อได้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะมีขั้นตอนมันอย่างนี้
พูดเนี่ยครับมันมีประเด็นว่า เรื่องของการแจ้งว่ามี ได้มีนามนะฮะ

แล้วก็เขียนสั่งนะฮะบอกว่าด่วนที่สุด

คำถามว่าถ้าบอกด่วนที่สุดนะครับมันน่าจะเสร็จนะ
ตอนสมัยผมเป็นนะฮะผมเป็นเนี่ยไอ้คำว่าด่วนที่สุดเนี่ย
มันต้องสามวันเจ็ดวันรู้เรื่องนะฮะ
ทอดไปถึงตั้งถึงเดือนธันวาได้ยังไงแล้วพอมาถึงธันวาบอกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากมาก
ในขณะที่ไอ้สองสามเดือนก่อนหน้านี้เนี่ย ทำไมคุณไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยเหรอ
นะฮะมันมันมีคำถามนะฮะมันมีคำถาม คุณสราวุธเท่าที่สาภาพไปดูเนี่ย
เขาเริ่มมีการที่จะจัดหาบริษัทที่จะมาทำป้ายชื่อตรงเนี้ย เริ่มกระบวนการตอนไหนอะไรยังไงฮะ
ครับก็เท่าที่ทราบข้อมูลหลังจากที่ประมาณเดือน พฤศจิกายนนะครับ
ที่มีการดำเนินการในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการโทษผิด
คือในส่วนของประมาณเดือนตุลาคมมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะ ทำเรื่องในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้าง
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำป้ายสถานีกลางบางซื่อนะครับ
และหลังจากนั้นเองประมาณวันที่หกธันวาเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการนะครับ
ในการกำหนดราคากลางนะครับแล้วก็ พอต่อมาประมาณวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยมีการเสนอขออนุมัติในการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง
ครับโดยอ้างเหตุผลในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนในเรื่องของการได้รับพระราชทานชื่อ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือการที่จะมีการเปิดเดินรถนะครับในส่วนของที่จะย้ายขบวนรถ ด่วนพิเศษรถเร็วรถต่างๆเนี่ยมาที่สถานีกลางบางซื่อในวันที่ สิบเก้า มกราคม
นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นสาเหตุความจำเป็นพอหลังจากนั้นเลยเนี่ยด้วยเนื้อหาสาระในเรื่องของการประกาศเนี่ย
กำหนดไว้ว่าบริษัทที่จะมาดำเนินการในการดำเนินการรับจ้างเองเนี่ย
การกำหนดตามสเปคที่กำหนดไว้คือว่าจะต้องมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลเฉพาะที่กำหนดไว้ในสัญญาในการเดินอ่า
สัญญาจ้างในการก่อสร้างสถานีรถไฟสายสีแดงนะครับ
สัญญาที่หนึ่งช่วงบางซื่อรังสิตเองเนี่ยแล้วก็มีความจำเป็นในการอ้างว่า
เนื่องจากว่าจะต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจงก็เลยใช้บริษัทยูนิคเนี่ยที่เป็นผู้ได้รับเลือกเองเนี่ย
ในการเป็นผู้รับจ้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ทราบว่าวันที่ยี่สิบแปด
ก็เลยมีการประกาศผู้ที่ได้รับ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ย ครับ
ได้รับในการจ้าง จัดทำป้ายสถานีกลางบางซื่อ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง